เขาบอกว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกโอ้โหไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ตาม
ถ้าดูจากเรื่องราวของพ่อแม่คู่นี้ก็คงจะจริงนะคะ
คือพ่อแม่คู่นี้เนี่ยต้องพยายามติดต่อหาคุณกันจอมพลังสุดชีวิตเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
แม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาสี่สิบปีนะคะส่วนพ่อเองเนี่ยก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันเป็นผู้ป่วยด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนลูกค่ะเป็นคนติดยาบ้าแม่ติดเตียงลูกติดยาบ้านะคะ
เสพจนคลั่งทุบตีทำร้ายเอาปัสสาวะราดหัวแม่เกือบจะควักลูกตาแม่ออกมาอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหพอคุณกันจอมพลังเดินไปหาถึงที่บ้านเนี่ยนะ คนเป็นแม่ค่ะอายุหกสิบสองปีน้ำตานี่ไหลอาบแก้มอย่างนี้เลยค่ะ
เธอบอกว่าโอ้โหแทบจะยกมือไหว้บอกช่วยด้วยช่วยทีไม่ไหวแล้ว
เล่าวีรกรรมของลูกชายแท้ที่ชื่อโอวัยสามสิบเจ็ดปีให้ฟังบอกหลายเดือนที่ผ่านมา
ลูกเนี่ยหลอนยาเสพยาบ้าวันละสิบถึงยี่สิบเมตรนะคะจำพ่อกับแม่ไม่ได้
บางครั้งคลุ้มคลั่งมาทำร้ายทุบตีขู่ฆ่าบอกมึงไม่ใช่แม่กูกูจะฆ่ามึงมึงไม่รอดแน่
บางทีเอาเท้าเหยียบหน้าเอาเท้าเหยียบอกบังคับให้กราบเท้า
ปัสสาวะใส่ขวดแล้วเอาราดหัวแม่บางครั้งก็บังคับให้ดื่มปัสสาวะ
โชคดีที่หลายครั้งเนี่ยสามีซึ่งก็คือพ่อนั่นแหละมาช่วยเอาไว้ได้นะคะ
หนักสุดเนี่ยเคยถือมีดมาจะควักลูกตาแม่
บอกว่าจะเอาไปให้คนตาบอดพ่อต้องยิงปืนขู่อะ ต้องขนาดนั้นเลยค่ะ
ส่วนเมื่อเช้านี้แม่โดนกระป๋องน้ำฟาดปากจนแตกอะค่ะ
คือแม่บอกอยากให้ใครก็ได้เอาลูกไปบำบัดที
แต่อย่าทำร้ายลูกแม่นะ แม่เป็นห่วง
มันก็จะกระทืบให้ติดเตียง
กระทืบให้ติดเตียงคือเรานอนอยู่มันก็กระทืบเหรอ?
เนี่ยนอนอยู่มันที่มันขึ้นมาเยียบเนี่ย
แล้วมันบอกจะจะนั่นอีกมันก็ บังคับให้กราบ
บังคับอะไร ให้กราบตีน ให้กราบตีน มันจะตบทุกวันเลย แล้วแม่ก็กลัว
ก็หนีไปอยู่บ้านพี่เขานู่น
อยู่ในที่ที่มันไม่ทำแม่ได้อีกแล้วตอนนี้

ก็เดี๋ยวคุณแม่ได้ไปเจอเดี๋ยวคุณแม่ให้ไปเจอ

คุณแม่นั่งไม่ได้นะคะ ส่วน

พ่อค่ะคุณพ่อราชันก็บอกเหมือนกัน
ทนทุกข์ทรมานกับลูกชายคนนี้มานานแล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่เคยพาไปบำบัดรักษานะ
พาไปไม่รู้กี่ครั้งมันก็กลับมาเสพยาติดยาอีก

เคยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหลายครั้ง

ต้องพกปืนติดตัวไปด้วยตลอดเวลา
พ่อก็เลยพาคุณกันพาทีมข่าว
เข้าไปดูห้องนอนของนายโอลูกชาย
ซองเปล่าบรรจุยาบ้านี่

มีกระบองมีหนังสติ๊กและกระสุนดินเหนียวหนึ่งถุง
ที่เอาไว้ทำร้ายพ่อกับแม่
คุณกันจอมพลังบอกหูสะเทือนใจมากเลย

ไม่รู้ว่าสองชีวิตพ่อแม่นี้จะอยู่กันยังไง
ฮะ
การที่เป็นแม่คนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นอนอยู่อย่างเนี้ยแล้วลูกเนี่ย

แล้วให้ตัวเองกราบมาเหยียบหน้าอกเหยียบหน้าแม่เนี่ย

ตบทั้งจะทำร้ายจะฆ่าฟัน

มันต้องมันต้องหาทางออกกันแล้วอะ
คุณกันก็เลยพาคุณแม่นะคะคุณสุนันเนี่ยขึ้นเตียงพยาบาลสนาม
ไปที่สพอินบุรีแจ้งความเอาผิดลูกชายทันทีค่ะ
แจ้งความเสร็จปุ๊บตำรวจไปจับเลยนะคะ

พอตำรวจได้รับแจ้งความปุ๊บไปจับเลย จับนายโอ ตอนนั้นนายโอกำลังตัดหญ้าอยู่พอดีค่ะ
ไปจับนายโอมา สภาพเมานะคะพูดจาไม่รู้เรื่อง
ถามว่าเมาเหล้าเหรอไม่นะคะเมายาค่ะเพิ่งเสพยาบ้าไปสองเม็ด
ก็บอกผมไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือว่าเอาปัสสาวะราดหัวแม่หรือพ่อเลย
ก็แค่พูดจารุนแรงข่มขู่พ่อกับแม่ให้กลัวเท่านั้นเพราะไม่อยากให้มายุ่งกับเรื่องส่วนตัว
แล้วไปตบแม่ทำไมอะ
มันเกิดอะไรขึ้นอะคะ เราเอาฉี่ไปราดแม่ทำไมแม่ปวดโรคติดเตียง
ผมไม่ได้เอาฉี่ราดนะพี่ ไม่เคยนะครับ เอาฉี่ราดไหม เราทำร้ายจริงไหมคะ ผมเคยผมเคยนั่นเขา ขู่ เราขู่จริงไหมเรา ขู่ยังไง เวลาขู่ขู่ยังไงอะโอ ขู่

แม่เขาอะ อันนี้จริงไหมคะ ไม่จริงครับผมจะเอาเงินที่ไหนครับ ไปขอก็บังคับเอาพ่อ

อยากขอโทษแม่ไหมคะเนี่ย
ถ้าเขานั่นผมก็ขอโทษครับ

ไม่เคยเอาปัสสาวะราดหัว
ผู้อำกับการสพอินบุรีบอกว่าอ๋อรับสารภาพแล้ว
ก็ทำจริงทุกอย่างอย่างที่แม่เล่ามานั่นแหละ
แจ้งข้อหาเลยนะคะทำร้ายร่างกายบุพการี
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะแตกต่างจากข้อหาทำร้ายร่างกายทั่วไป
เพราะว่าโทษมันหนักกว่าเพราะนี่คือทำร้ายพ่อและแม่
เรื่องต้นตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
ก็แจ้งไปอีกหนึ่งข้อหาคือเสพยาเสพติดนะคะ
เดี๋ยวต้องมีการขยายผลไปยังผู้ค้ารายย่อยจับกลุ่มต่อไปด้วย